ให้เข้ากับบรรยากาศการใกล้ช่วงเลือกตั้งเนี่ยคุณ
ถ้าใครไม่สะดวก สิบสี่ พฤษภาคม แล้วต้องเลือกตั้งล่วงหน้า

จะมีพายุฤดูร้อนด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ใครไม่สะดวกไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
สามารถไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ครับ
โดยกรกตกำหนดให้ลงทะเบียนเลือกตั้งได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ไปจนถึงเก้าเมษายนนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้ครับ
ฉะนั้นใครจะเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งก็สามารถไปยื่นคำร้องได้ที่นายทะเบียนท้องถิ่นในเขตเลือกตั้งของคุณที่คุณมีสิทธิเลือกตั้ง
ส่วนคนที่จะเลือกตั้งนอกเขต ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนคำขอทางอินเทอร์เน็ตครับ
ลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอออันนี้สะดวกดีครับ
ส่วนวันเลือกตั้งล่วงหน้าจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนทั้งผู้สมัครสอสอและผู้สนับสนุนนะครับ
โดยกรรมการการเลือกตั้งครับเปิดเผยว่าหลังจากผู้สมัครรับเลือกตั้งได้รับหมายเลขของท่านแล้วเนี่ย
สามารถหาเสียงได้ทันที จากนี้เนี่ยกกตจะตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครทั้งหมดภายใน เจ็ด วัน
และประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ต้องเตือนก็คือการไปจัดรถแห่ของผู้สมัครสสถ้าได้เบอร์แล้วไม่ควรแห่ออกไป
เพราะอาจจะเข้าข่ายจัดมหรสพรื่นเริงมันจะเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายคุณผู้ชม
นอกจากนี้ต้องแจ้งติดป้ายหาเสียงที่พบว่ามีการมีหลายคนนะไปติดบดบังทัศนวิสัยการสัญจรการขับรถนั่นแหละ
ก้ไขเนี่ยคุณผู้ชมก็จะทำยังไงเขาเก็บหมดเลยนะ
นี่ฉะนั้นต้องเตือนกันหน่อยครับว่าป้ายหาเสียงติดได้แต่อย่าไปบดบังการขับขี่นะครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนเลยโดยกรมอุตุนิยมวิทยาครับเตือนกันช่วง หกถึงเก้า เมษายนนี้ครับ
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้
ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มีกำลังแรงขึ้นครับ
จะมาปะทะกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนั่นจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
โดยจะมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งครับ
แล้วก็จะมีฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือภาคอีสานตอนล่างครับ
และภาคตะวันออก จากนั้นเนี่ยจะขยับไปพื้นที่อื่นๆถัดไปครับนี่ฮะ หกถึงเก้า เมษายนนี้ครับ